ถ้าเจาะดูเรื่องของนโยบายการต่างประเทศของผู้สมัครทั้งสองฝั่งจากสองพรรค

นโยบายการต่างประเทศของเอเชียจะถูกสานต่อครับ รับไม้ต่อจากโอบามา
แต่ถ้าหากว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งชนะ คาดเดายากจริง ๆ ครับ
ในการบรรยายหัวข้อการเลือกตั้งสหรัฐนโยบายต่างประเทศของผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
ซึ่งจัดโดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
นายแซมโพโทลิชิโอผู้อำนวยการสถาบันประเพณีและโลกศึกษา
สถาบันนโยบายสาธารณะ แมคคอร์ดสคูล นะครับ
มหาวิทยาลัยจอร์ชทาวน์บอกว่า
หากฮิลลารีคลินตันชนะเลือกตั้ง นโยบายต่างประเทศด้านต่างๆของสหรัฐ
จะถูกสารต่อจากรัฐบาลของโอบามา
ซึ่งรวมไปถึงนโยบายสหรัฐต่อภูมิภาคเอเชียด้วยครับ
Pivot towards the region here. Uh, and if that's the case, I think you'll, you'll have a lot more attention uh, because her actions when she was Secretary of State uh, speak loudly, and you know how often she visited the region and uh, that she was here in the region in person, uh, in addition to the policy that she helped the Obama administration craft. อย่างไรก็ตามนะครับ นายเพโทรลิชิโอนั้นมองว่า
จะมีความต่อเนื่องแต่ข้อแตกต่างสำคัญคือ
นโยบายต่างประเทศของฮิลลารีคลินตันเนี่ยถ้าหากว่าเธอได้เป็นประธานาธิบดี
จะเป็นนโยบายสายเหี่ยวมากกว่าโอบามา
อย่างเช่นการสนับสนุนนโยบายทางทหาร
หรือว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มมาตรการคว่ำบาด
ต่อประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน
รวมไปถึงข้อตกลงสากลต่างๆนะครับ
ในขณะที่แนวทางนโยบายต่างประเทศ
และความสัมพันธ์ของสหรัฐกับประเทศต่างในเอเชีย
ถ้าหากว่าทรัมป์ชนะ
นายโพทิเชีโอนั้นบอกว่าคาดเดาได้ยากครับ

นอกจากนี้นะครับนายโพโทริชิโอนั้นได้ยกตัวอย่างถึงมุมมองที่แตกต่างกันชัดเจนระหว่างผู้
สมัครทั้งสองคนต่อการจัดการปัญหาความท้าทายใหม่ของโลก อย่างการจัดการปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตามข้อตกลงปารีส โดยคลินตันจะเดินหน้าตามข้อตกลงปารีส ขณะที่ทรัมป์นั้นยืน
ไม่รับข้อตกลงดังกล่าวครับ นายโพโทริชิโอนั้นยังสะท้อนมุมมองว่า
โดยปกติแล้วชาวอเมริกันส่วนใหญ่
ให้ความสนใจกับนโยบายภายในประเทศ

เรื่องการจ้างงานมากกว่านโยบายการต่างประเทศ
ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี

ครับข้อถกเถียงเรื่องวุฒิภาวะทางอารมณ์
ในการตัดสินใจดำเนินนโยบายต่างประเทศนั้น

ที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้งด้วยครับ